นายสอนรักสลวยแสงอายุ เจ็ดสิบสอง ปีค่ะ อยู่ที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ

ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างชนท้ายรถสิบล้อบริเวณถนนทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์ สุพรรณบุรีชัยนาท
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองชัยนาธช่วงหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
เจ้าหน้าที่รุดเข้าไปตรวจสอบนะคะพบผู้บาดเจ็บตอนแรกในอาการสาหัสอยู่ค่ะ
จมกองเลือดหายใจรวยรินเพราะว่าได้รับบาดเจ็บจากการถูกกระแทก
ก็เร่งช่วยเหลือนะคะแต่ว่าไม่สามารถช่วยได้ทันจริงค่ะเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลย
ข้างกันไปพบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างในนั้นมีกระสอบใส่ขวดและของเก่ารวมสองกระสอบด้วยกัน
จากการสอบสวนนายบุญเสริมชุ่มมาคนขับรถบรรทุกให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเองจอดรถอยู่ข้างทางเพื่อที่จะซ่อมและขันน็อตเพลารถที่เสีย
แต่ยืนยันว่าเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินแล้วก็เอาถังน้ำมันพร้อมกิ่งไม้ไปวางอยู่ที่หลังรถ
ตัวเองอยู่นั่นเองนะคะ ได้ยินเสียงชนดังสนั่นอยู่ที่ท้ายรถวิ่งออกมาดู พบว่ามีรถ
จักรยานยนต์พ่วงข้างชนท้ายรถตัวเองแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะก็เลยรีบ
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบตำรวจนำตัวคนขับรถบรรทุกไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อผู้กระทำความผิด
ส่วนผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่จะนำไปฝากไว้ที่โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทร
เพื่อติดตามญาติมานำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ